เดินทางไปหาคู่อริถึงที่บ้าน

แถมยังอาเจียนเต็มห้องเลอะเทอะไปหมดเลย

อย่างเงี้ย อ่า คุณ คุณ เดี๋ยวคุยกับผมก่อน ไม่รู้

เดี๋ยวแป๊บนึงคุยกับผมก่อนแล้วค่อยนอน

รงไหนของศาลเจ้าพ่อ ผมจะได้ไปส่งถูกไง โอ้โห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

เมาไม่ไหวอะค่ะแล้วก็คืออาเจียน
แล้วคือไม่ใช่ว่าปลุกง่ายเหมือนที่เห็นในคลิปนะ
คือเขาปลุกอยู่นานสองนานกว่าจะตื่น
ค่ะแล้วพอตื่นมาก็งวงเงียงวงเงียขยี้ตา
คุยได้อยู่สักพักก็หลับต่ออีก
เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องพากันหามใส่เปรย์ไปโรงพัก

ที่เกิดเหตุเป็นห้องแถวให้เช่าพื้นที่หมู่๓

ก่อนหน้านี้ช่วงประมาณเที่ยงคืนกว่า
ศูนย์วิทยุสถานีตำรวจภูทรเมืองตราด
ได้รับแจ้งจากนางสาวมายุรีทุนเหลือ
ว่าใครก็ไม่รู้อะชายแปลกหน้าเข้ามานอนในบ้าน

สมาคมสว่างบุญช่วยเหลือธรรมสถานตราด
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงก็เห็นผู้ชายคนนี้นอนอยู่
สภาพไม่สวมเสื้อนอนบนที่นอน
และพื้นห้องเนี่ยเต็มไปด้วยคราบอาเจียน
เจ้าหน้าที่กู้ภัยช่วยกันปลูกค่ะ
จนกระทั่งสอบถามชื่อคือนายกฤษดาทองนุเคราะห์อายุสิบแปดปี

ให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยช่วยกันนำตัวไปที่สภ.เมืองตราดนะคะ
สอบถามนางสาวมะยุรีทุนเหลืออายุห้าสิบหกปี
ซึ่งเป็นเจ้าของห้องแล้วก็เป็นคนแจ้งเนี่ยบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุนายกฤษณามากับชายอีกคนมาตามหาหลานชายเธอ
โดยขอให้เปิดประตูห้องให้และยังตะโกนด่าทอ
ทำให้เธอต้องยอมเปิดประตูค่ะ

สักพักอาเจียนเลอะเต็มพื้น

และแถมยังอาเจียนอีกหลายทีเลอะที่นอนไปอีกด้วย

เดินออกจากซอยหายไปไหนไม่รู้
เธอบอกเธอไม่เคยเจอชายคนนี้มาก่อน
จนกระทั่งมารู้ภายหลังว่าเป็นคู่อริของหลานชายอะค่ะ

ยังดีตอนนี้หลานชายออกไปเที่ยวงานประจำปียังไม่กลับ
กลับมาเนี่ยเดี๋ยวจะต้องสอบถามกันต่อว่า
เกิดอะไรขึ้นยังไงเนี่ยถึงมีคู่อริตามมาหาถึงบ้านเลยนะคะ
และที่หามกันออกไปไม่ใช่ว่าเขาบาดเจ็บนะคะคุณผู้ชม

ลุกเดินก็ไม่ได้เรียกก็ไม่ยอม
ลุกสุดท้ายก็หามออกเปรย์ไปแบบนี้ก็แล้วกันค่ะ

มีสติคือฟื้นคืนมาแล้วก็มาช่วยเขาทำความสะอาดห้องด้วยนะ